วันนี้เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมือง
ก็นำโดยนายอนุสรอุโน
คณะบดีคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา

ได้ไปเข้าพบกับตัวแทนสำนักงานค่าหลวงใหญ่
เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ
เพื่อยื่นจดหมายร้องเรียน
ให้มีการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ต่อผู้ที่คิดเห็นต่างจากรัฐบาลและก็คอสช.
ในระดับประเทศที่นครเจนีวาสวิสเตอร์แลนด์

ห่วงใยแล้วก็ติดตามสถานการณ์มาโดยตลอด

พบปะพูดคุยกับนักวิชาการมากขึ้น ได้พูดคุยนะฮะกับเจ้าหน้าที่นะในระดับปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจมาโดยลำดับนะครับก็นะฮะก็พูดกันมาโดยเรื่อยนะครับโดยลำดับเพียงแต่ว่าในแง่หนึ่งก็มีข้อจำกัดนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็พูดว่าตัวเองได้รับ
คำสั่งมาเช่นนี้นะครับแล้วอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้ออ้างของเจ้าหน้าที่ไทยคือว่ามันเป็น special situation คือมันเป็นสถานการณ์พิเศษนะฮะมันจึงไม่สามารถที่จะคล้ายๆกับว่าทำให้นะฮะเจ้าหน้าที่หรือว่ารัฐไทยเนี่ยนะครับเดินตามไอ้สิ่งที่ได้ลงนามเอาไว้ในข้อตกลงต่างๆ
ก็คือจะไปยกไปที่สำนักงานค่าหลวงใหญ่ของเรื่องสิทธิมชนของเจนีวาเลย
ถึงความคืบหน้าการรณรงค์ให้ประชาชนออกเสียงประชามติ
ว่าคาดว่ากลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้
เจ้าหน้าที่สำนักงานกรกตก็จะลงพื้นที่เพื่อรณรงค์
ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์รวมถึงแก้ไขปัญหา

หากพื้นที่ใดที่เคยมีปัญหาเรื่องมีบัตรเสียจำนวนมาก
ก็จะพิจารณาถึงสาเหตุเพื่อหาแนวทางแก้ไข
หรือในจังหวัดตามแนวชายแดนที่ประชาชนในกลุ่มชาติภัณฑ์

กรกตก็จะต้องเข้าไปหาวิธีการแก้ไขด้วยเช่นกัน
เพื่อให้กระบวนการออกเสียงประชามติมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ส่วนนายอมรวานิสวิวัฒน์โคศกกรรมการร่างรัฐมนูล
ก็ระบุนะครับว่าหลังจากอบรมอาสาสมัครให้ความรู้เรื่องรัฐธรรมนูล
วันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้เสร็จสิ้น
กรทก็จะเริ่มลงพื้นที่ทันที
พร้อมเปิดเวทีที่จังหวัดนครนายก
เป็นจังหวัดแรกในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
เช่นเดียวกับนายอัชพรจารุจินดากรรมการร่างรัฐมนูล
ระบุว่าหลังจากอบรมอาสาสมัครจากกระทรวงมหาดไทย
ครูกอชุดแรกเสร็จสิ้นก็จะขยายผล
สู่ครูขอที่คัดเลือกจากระดับอำเภอ
แล้วก็ครูคอที่จะคัดเลือกจากหมู่บ้านต่อไป
เชื่อว่าประชาชนจะไม่เกิดความสับสนครับ